เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันขึ้นหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะค้นเครือข่ายเมจิกสกิน
เจอหลักฐานเพียบยึดปอเช่ได้อีกคัน
คือเรื่องนี้เราก็ยังคงตรวจสอบอยู่
เพราะว่าท่านวิราชัยทรงเมตตารองพบตร.
ก็ยังคงลงพื้นที่ไปติดตามไปกวาดล้างนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
เมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่ช่วงสิบโมง
นี่แหละรถคันนี้นี่แหละกลายเป็นรถเจ้าปัญหา
เพราะว่าเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.
ก็ไปพร้อมกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีเมจิกสกิน
มาถึงที่ลานจอดรถของสถานบริการอาบอบนวดเจ้าพระยาสามถนนอรุณอมรินทร์
เพราะได้รับแจ้งว่ารถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้
เจ้าของไม่มาเอาแล้วเจ้าของหายไปไหนทั้ง
ทั้งที่รถคันนี้คือรถหรูสปอร์ตสวยงาม
ไม่น่าจะมีใครเอามาทิ้งไว้แบบนี้
คือจอดทิ้งไว้ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนะคะ
ที่สำคัญนะคุณไม่ได้ล็อกประตู
ไม่ได้นำกุญแจออกจากตัวรถ
ทีนี้พอไปถึงก็ไปตรวจสอบในรถค่ะ
ไปเจอเอกสารต่างเจอนามบัตร
นามบัตรของคนนี้นายอภิวัฒน์พงพัฒนนุกูล
แล้วก็เจอบัญชีธนาคารยอดเงินหมุนเวียนประมาณหกล้านกว่าบาท
เจอแผนการตลาดเจอเข็มฉีดโบท็อกซ์อีกหนึ่งชุด
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เปิดประทุนนะฮะ ถูกต้องค่ะ
ก็นี่แหละพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
นายอภิวัฒน์คุณผู้ชมที่เป็นผู้ครอบครองรถคันนี้เนี่ย
แล้วก็เชื่อว่านายอภิวัฒน์ที่เป็นผู้ครอบครองรถคันนี้
จะรับโอนรถคันนี้ต่อมาจากนางสาววรรณภา
ดังนั้นค่ะตำรวจก็จะต้องไปตรวจสอบต่อแหละ
ว่ามีการเปลี่ยนชื่อมีการเปลี่ยนชื่อรับโอนกันเมื่อไหร่
แล้วก็ดำเนินการอายัดรถคันนี้เพื่อที่จะเอาไว้ตรวจสอบนะคะ
คือตำรวจต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ
ว่ารถคันนี้ตกลงเป็นชื่อของนายพิวัฒน์จริงหรือเปล่า
เพราะว่าในรถพบแค่นำบัตรเท่านั้นเอง
พอนำบัตรตัวนี้มันถูกเจอในรถ
ก็ต้องดูว่าใช่เป็นเจ้าของรถไหม
หรือว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ตรวจสอบพบนะฮะก็พบว่าเป็นรถจดทะเบียนสีขาวอีกต่างหาก
หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่ชชิง หกศูนย์เก้าห้า กรุงเทพมหานคร
ดังนั้นก็ต้องดูว่าจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า
ตำรวจเชื่อนะครับว่าที่นำมาจอดเพราะกลัวถูกจับฐานเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฟอกเงิน
หลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบรถคันนี้แล้วก็เดินหน้าอายัดทรัพย์จากขบวนการนี้
ไปตรวจสอบอีกนะครับ
หลังจากนั้นค่ะพอตรวจสอบจุดนี้เสร็จตอนสิบโมงใช่ไหมก็ไปกันต่อเลยค่ะ
ตำรวจชุดเดิมนี่แหละไปพร้อมกันกับรองเลขาธิการออย.
ไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นสองคูหา

ว่าสถานที่แห่งนี้ใช้เป็นโรงงานผลิตสินค้า

หน้าร้านค่ะเขาเปิดเป็นสำนักงาน
ติดป้ายเอาไว้ด้วยว่ารับออกแบบเวชสำอางอาหารเสริม
ส่วนข้างแล้วก็ข้างหลังเปิดเป็นโรงงาน
มีสารเคมีที่ใช้สำหรับทำครีมเยอะเลย

ยังมีเครื่องจักรที่เขาเอาไว้ใช้กวนครีม
หลังจากนั้นนายธนงวงสมบูรณ์ออกมารับ

นำตำรวจไปตรวจค้นคูหาที่อยู่ตรงข้ามค่ะ
พอไปตรวจแล้วก็เจอสารเคมีอีกหลายต่อหลายถุง
เจอสินค้าอีกหลายชนิดในโกดัง
เขาบอกว่าพบเป็นลักษณะเหมือนห้องแล็บเลยนะฮะ

ใช่แล้วเขาก็ยอมรับว่าได้ผลิตเนื้อครีมแล้วก็ขายส่ง

ว่าส่วนผสมรวมถึงสารต่างมันถูกต้องตามกฎหมายนะ
แจ้งจดทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า

ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าหน้าที่ออยเข้ามาตรวจ

รับด้วยนะคะว่ามีการติดต่อขอซื้อเนื้อครีมทารักแร้ของโรงงาน
จำนวนสามตันเอาไปทดลองขาย

ที่ติดต่อมาล่าสุดเนี่ยติดต่อให้เรายื่นออยให้นะฮะ
แต่สินค้ายังไม่มีการออกตลาดใดทั้งสิ้นแปดตัว
แต่ว่าตอนนี้เขาแจ้งมาทางบริษัทว่า

กี่ล็อตที่ที่เราที่เราส่งให้เขามีทั้งหมดกี่ล็อตประมาณประมาณกี่บาทได้

ค่ารวมทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณล้านต้นเอง
ใช่ครับเพราะว่าเราขายเราขายในส่วนของตัวเนื้อครีมเนี่ย
โลละร้อยห้าสิบเอง
นี่แหละค่ะพอได้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากการตรวจค้นเนี่ยท่านรองผบตรพลตำรวจเอกวิรชัยก็บอกนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ชุดทำงานได้ข้อมูลว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ย
แต่จากการตรวจค้นไม่พบผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของสองยี่ห้อเลยนะคะ
แต่ที่เจอเนี่ยเจอสารตั้งต้นแล้วก็เครื่องผลิตขนาดใหญ่เท่านั้นเอง
ที่ผ่านมาออยก็ประกาศยกเลิก
ไม่ให้ผลิตหรือว่าจำหน่ายสินค้าทั้งสองยี่ห้อ
แต่ก็สงสัยว่าทำไมล่ะบริษัทแห่งนี้ถึงยังผลิตอยู่

แต่ที่แน่พบข้อมูลในคอมพิวเตอร์
ส่วนที่เจ้าของบริษัทปฏิเสธอันนี้เป็นสิทธิ์นะ
สามารถที่จะทำได้ แล้วก็เตรียมที่จะนำคอมพิวเตอร์เนี้ย
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดพร้อมกับจะเชิญผู้บริหารบริษัทไปสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาโฆษณาเกินจริงด้วยนะคะ
ฟังเสียงพลตำรวจเอกวิรัชัยค่ะ
โรงงานที่เราเข้าดูเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นของที่นี่นะครับ
มีพยานมีบุคคลยืนยันนะครับ แต่ทางนี้ทางฝ่ายเจ้าของจะรับไหมว่าที่นี่
คือต้องขอดูขอเช็คอีกทีนึงแค่รูปแค่นี้ค่ะ

น้องบอกเลยว่าน้องไม่ทราบว่าเป็นของที่นี่หรือเปล่า
ยังไงต้องให้รบกวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจเช็คอีกทีนึงนะคะ
ไม่เคยมาจ้างนะคะขอยืนยันตรงนี้นะคะ
ทุกอย่างที่มีการติดต่อมาผ่านเซลล์ทั้งหมดนะคะออกบินในนามบุคคลทั้งหมด
ทุกอย่างมีหลักฐานอยู่อยู่ข้างในนะคะเป็นในนามบุคคลทั้งหมด
ไม่มีนะคะคุณส้มนี่ก็ไม่มีนะคะเพิ่งจะมาดูโรงงานตอนจะผลิตคาโอะค่ะ
จากฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ของทางบริษัทนะครับ
อันนี้เป็น การ์ดลูกหนี้นะครับ
ลูกค้าชื่อเมจิกสกินครับแล้วปรากฏว่า
ขณะนี้เนี่ยมียอดหนี้คงค้าง ยี่สิบเจ็ด ล้าน

แปดร้อยเก้าบาทเป็นหนี้อะไรครับ คืออันนี้พูดตามความสัจจริง
คือไม่ทราบว่ายอดยี่สิบเจ็ดล้านคืออะไร

บริษัทนี้ตึกนี้นะคะก็เช่าอยู่นะคะ
ทำการเช่าอยู่มาตั้งแต่เราเปิดบริษัทเลย
แล้วพี่ไปเช็คในฐานข้อมูลเงินย้อนหลังได้
ว่าไม่ได้มีเงินมากมายมหาศาล
เป็นบริษัทเล็กจริงค่ะ
ก็ว่ากันไปเพราะว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือตลาดใหม่ดอนเมือง
ซึ่งพลตำรวจเอกรุ่งโรธแสงคล้ามรองพบตรอีกท่านหนึ่ง

รวมถึงมีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

เมื่อวานมีท่าทีจากทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษ
พูดถึงการดำเนินคดีกับพันธบรวจโทสันทนะ
น่าสนใจนะคุณนะครับ
โดยบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกลุ่มพันธ์ตำรวจโทสันทนะ

คดีใกล้จบแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้เสียหายให้ครบนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับใครทั้งสิ้น
ไม่มีปัญหาความขัดแย้งกับพันธบรวจโทสันทนะ
แม้จะมีชื่อติดอยู่เป็นหนึ่งในสามในพลตำรวจที่ถูกกล่าวอ้าง
นี้อาจจะเป็นเพราะเคยไปจับโต๊ดเถื่อนในสนามม้า
บอกไม่มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือจะไปทะเลาะกับพันธบรวจโทสันทนะแต่อย่างใด

และไม่มีการเลือกปฏิบัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ
บอกว่าไม่ได้การจับกลุ่มครั้งนี้

จงใจจะไปจับแต่พันธบรวจโทสันทนะ
แต่ที่ตั้งใจทำคือการเข้าไปทลายเครือข่ายและขบวนการนะครับ
ในการที่จะไปรีดทรัพย์หรือว่ากันโชคทรัพย์แก่ผู้ค้า
อยากให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ขาวสะอาดและสวยงาม
พ่อค้าแม่ค้ากลับมาค้าขายสิ่งที่ถูกกฎหมายได้อย่างเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องบอกว่ามีการเรียกพ่อของพันตำรวจโทสันทนัก

คือเรื่องนี้บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ไปสอบถามกับทางสนโชคชัยแล้วแหละ

ถ้าเกิดว่าไม่เข้าข่ายกระทำผิดก็ไม่ดำเนินคดีอยู่แล้ว

วันนี้ที่จะเรียกบีดาของพันธ์ตำรวจโทสันทนะเข้าไป
ให้ข้อมูลที่สนโชคชัยแล้วต้องจับตามองกันอีกนะครับ